คุณผู้ชมพามาดูเรื่องนี้กันหน่อยผัวเมียละเหี่ยใจ

มีเวลาตอนเย็นตอนค่ำกินเหล้าอย่างเดียว
กินทุกวันเมาทุกวันเมาจนด่าถึงบุพการี
เมียก็เลยใช้สากนะฮะริดสาก
ฟาดเข้าไปที่หัวฟาดเข้าไปที่ตัว
จนกระทั่งฟันร่วงฟันหล่อเลยคุณ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องไปช่วยฝ่ายผู้ชายนะ
ตอนที่เข้าไปช่วยเนี่ยโอ้โหฝ่ายเมียเนี่ยยังอารวาสอยู่เลย

ไม่ฟันแล้วแต่ถือไว้ถือไว้
เจ้าหน้าที่ต้องคอยบอกพี่ใจเย็นพี่หยุดก่อนหยุดก่อน

ไปดูกันตอนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยไปช่วยนะฮะ
ไปโรงพยาบาลเนี่ยฉันจะไปนอนกับใคร ไปโรงพยาบาล

ไม่ได้น้องหรอก มัน

ตานี่ปากแตกนี่ตาบวม ไม่มีตังค์ไปจักบาท ไปไม่มีตังค์ก็ช่าง ไปเลย ใครบอกมีตังค์เอาไปกินแต่เหล้าหมด ไปลูกกับลูกได้ที่ล่ะ เขาตีเอาอีกนั่นน่ะลุก
อยู่แล้วนะ ไปโรงพยาบาลแล้วพ่อจะไปนอนกับใคร

ไม่ใช่ก็คือว่าผมได้ถอนผมจะทำงาน ไม่ทำอะไรจริง ไม่ทำจ้ะกินแล้ว

เนี่ยผมจะถอนส่วนเมียนะคุณ
มือซ้ายยังถือสากอยู่เลยนะ
อันนี้มือถือสากปากไม่เกี่ยวกับสุภาษิต

คือคุณป้าก็ยังโมโหอยู่เลยคุณ

คือสามีก็บอกว่าเดี๋ยวจะถอนเดี๋ยวจะถอนจะไปทำงานเนี่ยทำนาเนี่ยนะฮะ
เอาจริงนะเวลาสามีไม่กินเหล้านะ
ตัวของคุณป้าภรรยาก็บอกโอ้สามีก็ดีนะ
ทำงานทำนาหาเงินนะเป็นเสาหลักของครอบครัว
แต่พอเล่าเข้าปากไม่ไหวเลย

นี่ตอนหน่วยกู้ภัยสยามรวมใจปู่อินบุรีรำ

ตำบลหนองกงอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ
มาช่วยปฐมพยาบาลคุณลุงสูตรคงสอดทรัพย์อายุห้าสิบสี่ปี

เลือดออกปากเพราะว่าเจอสากตีจนฟันร่วง
ร่างกายก็มีแต่รอยฟกช้ำครับนิ้วมือก็หัก
เพราะถูกนางสาวอุบลก้อนคำคุณป้าอุบลวัยห้าสิบหกปีเนี่ย
ผู้เป็นภรรยาใช้สากตีจนน่วมร่วมสามสิบครั้ง
แล้วก็คุณป้าเป็นคนโทรแจ้งตำรวจเอง
แจ้งกู้ภัยเอง ใช่คือป้าเนี่ยพูดออกมาจากปากบอกป้าจะเอาให้ตาย สามสิบครั้งเลยเหรอคะ
คุณแล้วสากเนี่ยแท่งเบอร์เริ่มเลย
แกกำแน่นเลยนั่นน่ะ กำแน่นนะป้า
กำเต็มหมัดเต็มมือนะฮะ นี่แกจะไม่ฟาดผู้สื่อข่าวเราใช่ไหม
เออเนี่ยตอนกู้ภัยเนี่ยเขาไปช่วยนะคุณลุงสูตรนะ
คุณป้าอุบลก็จ้องเขมงแล้วบอกนี่เมื่อกี้ป้าฟาดไปแบบนี้
สากที่ป้าฟาดไปนักข่าวอยากจะดู
ไม่ใช่คุณป้าไม่ได้ขู่นักข่าวคุณป้าใจดีกับนักข่าว
กู้ภัยยืนนิ่งเลย เออคุณป้าใจดีกับกู้ภัยคือคุณป้าก็เป็นคนมีเหตุผลนะ
เพราะนักข่าวถามว่าทำไมคุณป้าโหดจังป้า
คุณป้าบอกว่าผัวเมียตีกันเนี่ยเดี๋ยวก็รักกันเหมือนเดิม
แต่ตอนผัวเมาเนี่ยป้าก็ไม่อยากจะทนนะฮะ
นี่คุณผู้ชมฮะคือยอมรับว่าทำร้ายนะ
แต่แค่บอกให้ไปช่วยพี่น้องดำนาบ้าง
ไม่ใช่มานั่งดื่มเหล้าดื่มเหล้าแบบนี้ไม่ช่วยกันทำงาน
แต่สามีกลับด่าแม่และลามไปถึงญาติพี่น้อง

ตลอดสิบแปดปีที่ไม่เคยตอบโต้
มีแค่ตบตบปากไปบ้างตบหน้าสามีไปบ้าง
เวลาที่สามีปากดีคุณป้าบอกแบบนี้
เรียกว่าตบจนมือบวม
คราวนี้ไม่ไหวโมโหจนต้องคว้าสากมาตี

ป้าระวังระวังในการตีเหมือนกัน

พอฟื้นมาเอ้าปากดีอีก
โทรแจ้งตำรวจเพราะคิดว่าฆ่าสามีตายแล้วคุณ

หน่อยฮะ ปากดีด่าแม่เราด่าน้องเรา คุณป้าคุณคุณป้า

สากกระเบือเนาะตีไปตรงไหนมั่ง

คุณป้ารัวเลยเหรอ

ที ค่ะแต่แต่ยังระวังอยู่คือตีตรงที่ไม่ให้หักง่าย อ๋อใน

โชว์หน่อย นี่ค่ะนี่ จะเอาตรงหัวก็กดจะ รับ เนี้ยเรา

ตอนแรกที่เกิดเหตุนะ นักข่าวก็ถาม
ป้าป้าอุบลเนี่ยผัวป้าอุบลเนี่ยเจ็บป่วยนะ
ถูกป้าตีอยู่โรงพยาบาลนะป้าจะไปเยี่ยมไหม
ฉันไม่ไปหรอกยังไงฉันก็ไม่ไป

สุดท้ายนี่ ยังไงยืนข้างเตียง
ไม้จับมือยืนข้างเตียงกัน
โอกันแบบนี้ยิ้มกันแบบนี้เลิกเล่าไหม
อันนี้ตบหัวแล้วรูปหลังไหมคะ ไม่หรอก
จริงคนอยู่มากันตั้งนานนะคุณ
ก็ต้องมีความรักความผูกพันและอย่าง
พอคุณลุงสูดถ้าไม่กินเหล้านะคุณลุงก็จะดี
นักข่าวถามลุงสูตรนะกู้ภัยก็ถามลุงสูตร

ลุงเข็ดไหม ลุงสูตรน่ะหันไปมองภรรยา
แล้วก็ยิ้มน้อยโชว์ฟันที่หักชี้ฟันที่หักให้ด้วยนะ
กระซิบเบาแบบไม่มั่นใจ ว่า
บอกว่าแค่เป๊กนึงได้ไหม
คุณผู้ชม ผมไม่ได้พูดเอง

เพราะลุงสู่เขาบอกว่ามันจะอดใจไม่ไหว
ถ้าจะให้บอกว่าเลิกมันจะเลิกไม่ได้
ลิกเหล้าไหม เลิกไหม สัญญาแล้วนะ สัญญาไหมสัญญากับแม่ไหม กินเหล้าอีกไหม กลับไปขอเป๊กหนึ่ง บอ บอ กลับไปขอเป๊กหนึ่ง
หันไปหาเมียขอเป๊กหนึ่งได้ไหม

คือตอนแรกลุงสูตรบอกว่าจะเผลา
นี่พูดกับกู้ภัยอาจจะเผลา
หนึ่งหันไปมองเมียตาปริบเป๊กหนึ่งได้ไหม

ทั้งป้าอุบลทั้งลุงสูตรด้วยเนาะ ใช่

แต่ไม่อยากให้ลุงสูตรมาด่าแม่ฉัน
แต่ผัวคนนี้เจ็บตัวก็เวทนาเหมือนกัน
แต่ก็ไม่รู้ว่าทำขนาดนี้เขาจะเข็ดบ้างไหม

เพราะสัญญาจะเลิกเล่ามาเป็นร้อยครั้งแล้วนะฮะ

จะทำยังไงให้เลิกเล่าคะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันคิดว่าการทำร้ายเขาครั้งนี้แรงที่สุด
คิดว่าเขาจะหลาบจำบ้างแต่ไม่รู้ว่าเขาจะหลาบจะจำไหม
คุณผู้ชมที่ชมทางเฟสช่วยคุณป้าอุบลหน่อย

เพราะถ้าแกเคยตบจนมือแกบวมเนี่ย

แปลว่าการทำร้ายร่างกายไม่ใช่ทางออก